ที่อุดรธานีเขาก็มีการทำไร่อ้อยก็ปลูกอ้อย
ลูกเสร็จปุ๊บตัดเสร็จปุ๊บบรรทุกใส่รถบรรทุก

จังหวะที่เอาขึ้นรถเนี่ยเขาไม่ได้มัดให้มันเป็นมัดดี
ระหว่างที่จะขึ้นเนินใช่ไหมฮะ

โทรไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยผมหน่อย

คือจริงต้องปีนลงเลยนะ
จะลงยังไงเนอะ
แล้วอ้อยมันก็จะยาวล้ำไปข้างหลังเยอะหน่อย
คือเหมือนกะว่ารอบเดียวเลยอะไรแบบนี้

บ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
บรรทุกอ้อยเป็นรถบรรทุกหกล้อก็บรรทุกเต็มคันเลยเนี่ยฮะอ้อยเทไปข้างหลังหก เต็มถนน
ด้านหน้ามันก็ยกขึ้นแบบนี้มีนายบุญปางโพนทองอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคนขับยังนั่งบกไม้บกมืออยู่ข้างหน้ารถอยู่เลยช่วยผมหน่อยฮะ
โทรไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม
คนขับเนี่ยนายบุญปางบอกว่าเขาเนี่ยบรรทุกอ้อยมาออกจากไร่อ้อยในหมู่บ้านดงหวาย
ก็มาเต็มรถเลยแต่เขาไม่ได้มีการมัดอ้อยให้มันเรียบร้อยเป็นมัด
อืมอ่าตัดเสร็จปุ๊บโยนใส่ตัดเสร็จปุ๊บก็เอาไปวางเรียงกันนะฮะ
เพราะว่าจะรีบนำอ้อยเนี่ยไปส่งโรงงานน้ำตาลพอไปถึงจุดเนี้ย
มันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนลูกรังกับถนนลาดยาง
มันจะมีความชันคือต้องพยายามขึ้นเนินนิดหนึ่งเขาก็พยายามเร่งเครื่องขึ้นไป
แต่อ้อยเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มัดมันก็ไหลออกไปที่ด้านหลัง
แล้วก็ตกไปด้านล่างคาแบบนี้พอข้างหลังมันหนักข้างหน้ามันมันเบา
ก็ยกขึ้นไปนะฮะรถขับต่อไม่ได้คนขับก็ขับไม่ได้
ลงก็ลงไม่ได้ก็เอาโชคดีครับมีโทรศัพท์ก็เลยโทรไปหากู้ภัยหน่อย
มาช่วยกันหน่อยสุดท้ายกู้ภัยมาต้องทำอะไรขนอ้อยลงครับ
ให้รถข้างหน้ามัน balance กันแล้วก็ข้างหน้ามันตกลงมา
สุดท้ายคนขับก็ขับต่อไปได้เขารับปากว่าคราวหน้าคราวหลัง
จะมัดอ้อยดีนะก่อนนำส่งโรงงานแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ซ้ำอีกคือทำมาตลอดชีวิตนะฮะไม่เคยเกิดแต่ครั้งนี้คือแบบ
เผลอไปหน่อยไม่ได้มัดอ้อยนะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องมัดแล้วนะคะไม่งั้นก็จะห้อยอยู่
คือต้องบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่มีคนอยู่ข้างหลัง
ใช่ ถ้ามีรถข้างหลังมีคนเดินข้างหลังถูกอ้อยทับไปเนี่ยโอ้โหไม่อยากคิดเลย ค่ะ